ก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของวังพญานาคที่ลุงพลสร้าง
ก็คือเนื่องจากว่าตอนนี้ก็ถูกดำเนินคดี

แล้วก็ต้องมองไปข้างหน้าว่าจะโดนทุบไหม
แล้วถ้าจะต้องทุบพญานาคจะเกิดอาเภษอะไรไหม

มันมีอาถรรพ์แน่นอน ขนาดพญานาคเก้าหัวเนี่ย นะ ยังมีอาถรรพ์เลย นั่นแค่หัวเดียว กระเทียมรีบด้วย มันจะมีอาถรรพ์ได้ไงเพราะถ้าทุบแล้วไอ้คนที่มาเป็นไป
คือคนที่เสียผลประโยชน์ ก็ต้องไปหาอาชีพอื่น อาชีพนี้
ก็คงจะไม่ได้อีกต่อไปกลัวอาถรรพ์ก็ติดต่อมาพร้อมแล้ว
ค้อนพร้อมแล้ว รู้เรื่อง นี่ค่ะ
ปลาก็เคยให้สัมภาษณ์สดผ่านรายการของเราอะนะ
บอกว่าถ้าทุบพญานาคก็คงไม่มีอาถรรพ์อะไรหรอกมั้ง
วันนี้ก็เลยมีการให้สัมภาษณ์อีกรอบพร้อมค้อนมาเลยทีนี้

สำหรับคนที่ติดตามข่าวสารเรื่องนี้หรือว่าชาวบ้านในพื้นที่
บางคนบอกก็ต้องทุบเถอะใช่ไหมเพราะว่ามันผิดกฎหมายอะ อีก ค่ะ
อีกอย่างก็เอาไว้แล้วแหม บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเขาก็ไม่ค่อยสนิทใจ
จะไปกราบไปไหว้สำหรับคนที่มาของการสร้างอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหม
ทุกผู้ชมครับ เอาดูทางคุณแม่น้องชมพู่หน่อย
ความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่เนี่ยตอนนี้รอตำรวจอย่างเดียวนะฮะ
รอตำรวจอย่างเดียวว่าจะมีความคืบหน้าอะไรยังไงบ้างนะครับ
แต่คุณแม่น้องชมพู่นะครับนางสาวิตรีวงศรีชาบอกว่า
เมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะแม่ฝันนะฮะ
ฝันว่าน้องชมพู่วิ่งเข้ามากอดขาของแม่ด้วยความสนุกสนานร่าเริงนะฮะ
ลักษณะแบบเล่นด้วยเอาหัวมุดเข้าไปใต้กระโปรงแม่ด้วยนะครับ
อันนี้เราทำตามที่คุณแม่ของน้องชมพู่เล่าให้ฟังนะฮะ
บอกว่าน้องเนี่ยมากอดขาแม่แน่นเลยแล้วหัวเราะขยับตัวขยับเท้าไปมา
แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวแม่ล้มเดี๋ยวแม่ล้มนี่นะฮะ
แม่ยังรู้สึกว่าตอนนั้นมีอะไรมาไต่ที่ขา เลยก้มลงไปมองนะครับ
พบว่าที่ขาของตัวแม่เองเนี่ยเป็นขาผู้ชายนะ
แล้วมีขนหน้าแข้งแบบผิวนี่เขียวช้ำ เหมือนกับขาคนที่เสียชีวิตมาหลายวัน
แล้วมีเห็บหมัดสองตัวไต่อยู่ด้วยก็เลยเอาเท้าอีกข้างเนี่ยถูแล้วก็ปัดออกไป
แล้วดึงแขนลูกสาวคือน้องชมพู่เนี่ยให้ออกมาจากใต้กระโปรง อ่าแล้วก็เห็นลูกเนี่ยหัวเราะร่าเริง ค่ะ
แล้วแม่ก็สะดุ้งตื่น คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าตั้งแต่น้องชมพู่เสียชีวิต
แม่ฝันถึงน้องมาไม่ถึงห้าครั้ง ทุกครั้งที่ฝันน้องชมพู่จะมาด้วยท่าทางร่าเริงเสมอนะครับ
เป็นเพราะว่าครอบครัวอยู่ด้วยกันบรรยากาศแบบนี้มาตลอด
แต่ความฝันล่าสุดครั้งนี้เช้ามืดที่ผ่านมาแม่ตั้งข้อสังเกตว่า
อย่างกรณีเห็บหมัดสองตัวเกาะที่ขา ตามความเชื่อของคนทางอีสานนะฮะ
ฝันเห็นถึงพวกเห็บพวกหมัดเนี่ยก็คือจะมีเรื่องวุ่นเนี่ยเกิดขึ้น
แต่แม่น้องชมพู่มองว่าในฝันเนี่ยขาของแม่มีขนหน้าแข้งเหมือนกับผู้ชาย
ลักษณะเหมือนคนเสียชีวิตแล้วแล้วแม่ได้ใช้เท้าเนี่ยปัดเห็บหมัดพวกนี้ออกไป
เชื่อว่าเห็บหมัดที่มาเกาะ คงไม่สามารถทำอะไรแม่ได้อย่างแน่นอน
ตัวลิ้นไหลอะไรพวกนี้มาเกาะ มันหมายถึงปัญหาแต่ แต่ถ้าฝันถ้าดูหน้าแข้งแล้วเหมือนคนตายแม่ก็ไม่ไม่รู้ว่ามันอะไร อืมอืมแต่รอบนี้ก็มีเห็บมีหมัดสองตัว แต่แม่คิดว่าพวกเห็บหมัดนั่นน่ะมันไม่ ได้ประโยชน์จากแม่เพราะแม่ตายแล้ว จากแข้งนะ จากขาของแม่นะ อืม อืมอ่าอ่า อ่าอ่าอ่าก็ขึ้นอยู่ กับความเชื่อนะ ค่ะ ใช่ค่ะเรื่องทางคดีก็ต้องรอตำรวจนะคะ อืม ครับ